เอาล่ะแบบนี้เรามาต้อนรับข่าวดีกันหน่อยแล้วกันนะครับ

อยากจะให้เขาออกมาเขาก็เลยมีวิธีการที่เรียกว่า
ทำยังไงก็ได้แหละให้ทีมหมูป่าเจอ
แล้วก็ออกมาให้ได้ใช่ไหม วิธีนี้เลย ก็ไปบนบานสารกล่าวนั้นไว้ ที่จังหวัดชัยนาทนะ ฟ้าร้องฟ้าร้อง
ครับเนี่ยเขาไปบนบานบอกว่าให้เจอน้องโดยเร็วคณะครูแล้วก็นักเรียน

นี่บรรยากาศแบบนี้ต้องดูภาพจากโดรนนี่แหละครับ
น้องนักเรียนที่นี่เขาก็คึกคักเฮฮา
โอ้โหมากันเป็น ชุด ใหญ่ นักเรียนกว่าร้อยคนนะครับ สนุกสนานเลยล่ะ มากันเป็นหมู่คณะเลย
ของโรงเรียนเทศบาลวัดหัวยางอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธครับ
ใจมากคุณดูน้องดีใจมากจริง
เก็บกฎไงออกมาได้ออกมาบอกว่าปลดปล่อย
เพราะว่าตามลุ้นมาหลายวันแล้วเมื่อไหร่จะเจอนะครับ
พอได้ข่าวดีทางโรงเรียนก็ได้ทำการแก้บนแบบนี้

ถือว่าหากใครทำของหายแล้วอยากได้คืน

หลังจากที่บนบานแล้วก็พบทีมหมูป่าทั้งหมด
นะครับคณะครูแล้วก็นักเรียนก็ทำการแก้บนด้วยกัน
แห่กลองยาวรอบวิหารหลวงพ่ออ่ำจำนวนเก้ารอบครับ

แล้วก็ใบหน้าที่มันยิ้มแย้มแจ่มใส

แล้วก็ต่อตัวขึ้นไปแบบนี้

ลานี่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็นำพวงมาลัยทั้งหมดสิบสามพวง

วิธีการแก้บนของเขานี่แบบนี้เลย
เป็นการแก้บนที่สุดยอด

ชาวชัยนาธน้องเขาถนัดนี่
ไปลองฟังเสียงของพอโรงเรียนกันหน่อยครับ

เมื่อสิ่งที่บนบานสารกล่าวประสบผล
นะครับก็จะมีเครื่องแห่นะครับ

นะครับแต่ในของโรงเรียนเราเรามีกลองยาว

อาฆาติรินทร์

นี่แหละครับโอ้โหบรรยากาศนี่มันสุดยอดจริงนะ

จากนี้เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่